ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันสี่คนค่ะ
พ่อหนูตาบอดหนึ่งข้างค่ะแล้วก็ขาเซเล็กทั้งขาเลยค่ะ
เพราะว่าพ่อของหนูประสบอุบัติเหตุรถชนเย็บสองร้อยเข็มตั้งแต่หนูยังไม่เกิดที่ค่ะ
สงสารพ่อค่ะเพราะว่าพ่อเจ็บข้างในที่เขาเย็บแผลค่ะ
หนูก็เลยทายาให้พ่อค่ะเวลาพ่อเจ็บบางทีก็นวดค่ะ
แต่ก่อนที่แม่จะมาขายปลาเนี่ยแม่ขายไก่ทอดมาก่อนค่ะ
แม่แพ้อายน้ำมันที่ทอดมันจะเข้าจมูกค่ะ
ทำให้เสียงแม่ไม่มีแล้วก็ไอออกเลือด
เนื้อตัวนี้ก็จะขึ้นตามผืนค่ะ หนูเป็นเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ เขียนได้ค่ะ แต่ว่า
ถ้าเป็นคำยากหนูจะอ่านไม่ค่อยได้ค่ะ ตอนนี้หนี้สินแม่ก็เยอะเพราะว่าแม่ไม่ได้ทำงานเลยเพราะแม่ช่วงนั้นแม่เดินไม่ได้
ตอนนี้พ่อกับแม่หนูเป็นหนี้แสนกว่าค่ะ
หนูอยากช่วยพ่อกับแม่ใช้หนี้ค่ะ
ถ้าพ่อกับแม่หนูใช้หนี้หมดหนูก็จะดีใจมากเลยค่ะ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่แห่งนี้ และก็เป็นเวลาของเราแล้วนะครับเรามีนัดกันแน่นอนที่สุดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเคารพธงชาติแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงกับร้องได้ให้ล้าน ค่ะ
ก็ยังคงอบอวนไปด้วยเขาเรียกว่า
กลิ่นของความกระตันอยู่ของเด็กนะครับ
ที่มีต่อคุณ พ่อคุณแม่มีต่อครอบครัวของเขา ค่ะ

นักสู้รุ่นจิ๋ว
วันนี้ค่ะก็เป็นนักสู้รุ่นจิ๋วที่มีคุณภาพอีกวันหนึ่งเลย
เพราะฉะนั้นเงินเราก็ต้องคุณภาพเหมือนกันค่ะ
ร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท

เป็นนักสู้รุ่นจิ๋วที่มาจากแดนใต้

หลักการในการคัดนักสู้รุ่นจิ๋วของเรา

คือต้องตกอยู่ในสภาวะลำบาก

คำว่าตกอยู่ในสภาวะลำบาก
เรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ

ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันสี่คนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีพี่มีหนูค่ะ
พ่อหนูชื่อจอร์จค่ะ อายุ สี่สิบสอง ค่ะ
พ่อหนูตาบอดหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็ขาเซเล็กทั้งขาเลยค่ะ
เพราะว่าพ่อของหนูประสบอุบัติเหตุรถชนเย็บสองร้อยเข็มตั้งแต่หนูยังไม่เกิดที่ค่ะ
เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ผมประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกับรถกระบะ
ทำให้ขาด้านขวาหักหัวเข่าแตกตาข้างซ้ายบอดสนิททำกายภาพอยู่ สอง ปีนะครับกว่าจะเดินได้
เดินต้องใช้ไม้ไม้ค้ำโดยใช้ขาลงดินไม่ได้เลยครับเพราะหัวเข่ามันจะหดยืดไม่ได้
ถ้าอากาศหนาวหรือว่าขาลงน้ำนานๆมันจะเข็ดเข้ากระดูกเลยครับ
สงสารพ่อค่ะเพราะว่าพ่อเจ็บข้างในที่เขาเย็บแผลค่ะ
หนูก็เลยทายาให้พ่อค่ะเวลาพ่อเจ็บบางทีก็นวดค่ะ
หมอนัดให้พ่อไปเอาเหล็กออกค่ะ แต่พ่อไม่เอาออกเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วก็ไม่อยากหยุดงานด้วยค่ะ
พ่อกับแม่ขายปลาตามตลาดทั่วไปค่ะ หนูก็ช่วยขูดเกล็ดปลาแล้วก็เรียกลูกค้าค่ะ
เวลาหนูเรียกลูกค้าหนูก็จะพูดว่าซื้อปลาไหมคะ ลูกค้าก็ยิ้มแล้วก็เข้ามาซื้อค่ะ
วันไหนขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
น้องเป็นเป็นเด็กกตัญญูค่ะช่วยเหลือครอบครัวมาตลอดเลยช่วยแม่ขายปลาด้วยค่ะ
แต่ก่อนที่แม่จะมาขายปลาเนี่ยแม่ขายไก่ทอดมาก่อนค่ะ
แม่แพ้อายน้ำมันที่ทอดมันจะเข้าจมูกค่ะพอทอดไปมันก็จะสะสมอยู่ในร่างกาย
ทำให้เสียงแม่ไม่มีแล้วก็ไอออกเลือดเนื้อตัวนี้ก็จะขึ้นตามผื่นค่ะ
จนบางครั้งเดินไม่ได้เพราะว่ามันจะแตกหมดเลยค่ะฝ่าเท้า
แม่ก็เลยต้องหยุดขายไก่ทอดมาขายปลาแทนค่ะ
หนูเคยเห็นแม่เจ็บแบบว่าแม่เดินไม่ได้เลยค่ะ
แม่หนูเสียงแหบพูดไม่ค่อยได้ค่ะ
เมื่อก่อนแม่เคยร้องเพลงให้หนูฟังแต่ตอนนี้แม่เสียงแหบไม่ค่อยร้องได้แล้วค่ะ
หนูเป็นเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ
เขียนได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคำยากหนูจะอ่านไม่ค่อยได้ค่ะ
ความจำก็จำไม่ค่อยได้ค่ะ
ค่ะน้องปิ่นก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ
อัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายอะค่ะ
พอพูดถึงครอบครัวของเขานี่ก็จะน้ำตาไหลนะคะ
เพราะว่าครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างลำบาก
เขาเป็นเด็กที่กตัญญูพฤติกรรมของเขาก็ก็คือจะเป็นเด็กที่น่ารัก
ในในห้องเรียนก็เพื่อนก็จะรักเขาอะนะคะ
น้องปิ่นเป็นนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ
ทางโรงเรียนก็มีวิธีการก็คือช่วยเหลือนะคะ
โดยการสอนซ่อมเสริมนะคะในชั่วโมงซ่อมเสริม
แล้วก็ก่อนเวลากลับบ้านคุณครูก็จะเรียกเข้ามา
อย่างเช่นเขาอยากจะร้องเพลงคุณครูก็มาช่วยฝึกร้องเพลงให้นะคะ
หนูมีอาชีพตักปลาสวยงามไปขายค่ะ
เป็นปลาแดงสามจุดตัวมันเล็กนิดเดียวค่ะ

เขาซื้อไปเลี้ยงตามตู้ปลาค่ะ
ตักปลาสวยงามนี้ต้องนั่งรถไปค่ะประมาณ สามถึงสี่ กิโล

ลงน้ำบางทีก็มีลึกเชียงหน้าอกบ้าง
บางทีโครนดูดค่ะต้องช่วยกันดึง
บางทีรองเท้าติดลุมโครนอยู่เลยค่ะ
เวลาขึ้นก็ต้องช่วยกันดันแม่นี่ขึ้นไม่ไหวอยู่แล้ว

ทุกครั้งที่ลูกโดนหนามปามบาดเนี่ย
แม่เจ็บจี๊ดเลยค่ะรู้สึกสงสารลูกค่ะ
ลูกบอกว่าไม่เป็นไร ลูกช่วยแม่
หนูอยากให้ครอบครัวดีขึ้น
น้องปิ่นจะเป็นคนที่บกพร่องทางการเรียนรู้
แต่เขาไม่เคยบกพร่องเลยที่จะมีความคิดช่วยเหลือครอบครัวค่ะ

นี่คือบ้านหนูค่ะ เวลาใครเดินไปบ้านก็จะพุบค่ะ
ก็คือว่าจะหล่นลงไปอะค่ะ บ้านหนูพังหมดแล้วค่ะ
หนูเคยตกลงไปด้วยค่ะ เจ็บมากเลยค่ะ
หนูกลัวพ่อกับแม่ตกลงไปที่สุดเลยค่ะ
เพราะว่าหนูเคยตกลงไปแล้วมันเจ็บค่ะ
หนูก็ไม่อยากให้พ่อกับแม่ต้องเจ็บไปด้วยค่ะ
ตอนนี้หนี้สินแม่ก็เยอะเพราะว่าแม่ไม่ได้ทำงานเลย
เพราะแม่ช่วงนั้นแม่เดินไม่ได้
พ่อทำงานคนเดียวก็ลำบากอยู่ค่ะ
ลงทุนขายปลาก็ต้องกู้เข้ามาค่ะ
ตอนนี้พ่อกับแม่หนูเป็นหนี้แสนกว่าค่ะ
หนูเคยเห็นแม่หนูร้องไห้บ่อยมากค่ะ
หนูเข้าไปกอดแล้วก็หอมแม่
และหนูก็บอกแม่ว่าหนูรักแม่ค่ะ
หนูอยากช่วยพ่อกับแม่ใช้หนี้ค่ะ
ถ้าพ่อกับแม่หนูใช้หนี้หมดหนูก็จะดีใจมากเลยค่ะ

ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือแม่มาตลอด
หนูทนได้ค่ะไม่เป็นไรหนูจะดูแลแม่ทุกวันค่ะ
มาพบกับนักสู้รุ่นจิ๋วคนล่าสุดของเราในวันนี้นะครับ
น้องปิ่นครับหนูน้อยชาวใต้ผู้ไม่กลัวความลำบาก
หนี้สินจะมีมากก็จะสู้ไม่ยอมถอย

สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิณภาปทุมมาชื่อเล่นชื่อปิ่นค่ะ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
โรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ค่ะ
หนูมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราธานี สุราธานีนะครับ
วันนี้มากับใครกันบ้าง
มากับพ่อกับแม่แล้วก็กับพี่แล้วก็คุณครูค่ะ

ขอต้อนรับคุณพ่อจอร์ดคุณแม่เก๋นะครับ
แล้วก็พี่แป้งและคุณครูปรานีนะครับ

คุณครูทำไมต้องมาใส่ใจเป็นพิเศษ
ค่ะก็คือ น้องปิ่นเนี่ยคือคุณครูดูแลมาตั้งแต่

คือน้องเนี่ยก็มีความสามารถพิเศษ

แต่ว่าน้องก็มีก็คือบกพร่องทางการเรียน

ทีนี้คุณครูก็เลยต้องใช้เพลงนะคะ
เป็นสิ่งที่นักเรียนชอบแล้วก็มาฝึกฝนเขา
จนตอนนี้เขาก็การอ่านการเขียนก็ดีขึ้นนะคะ

ก็เลยก็เลยก็ดูแลเขาเหมือนกับลูกคนนึง
ค่ะต้องกลับขอบพระคุณคุณครูด้วยนะคะ
นี่คือตัวอย่างในการเป็นแม่พิมพ์ของชาติ

ก็มีความอยากช่วยเหลือครอบครัว
เห็นบอกว่าอายุเท่านี้เรียนไปด้วยแต่เราก็มีอาชีพแล้ว

ช่วยแม่ตักปลาส่งไปขายแล้วค่ะ
แล้วก็ช่วยแม่ขายของขูดเก็ดอะไรแบบนี้ค่ะ

ค่ะ ไปตักปลาสวยงามตามในคูปาล์มค่ะ

ไปตักกับพ่อกับแม่แล้วก็หนูค่ะ

ไม่จับยากค่ะเพราะว่ามันเป็นปลาตัวเล็กนิดเดียว

ตกแล้วตัวหนึ่งได้ราคายังไงคุณแม่
เขาเคยบ่นไหมคะว่าแหมเรื่องจับปลาแบบไม่อยากไปเลย

วันไหนพ่อเขาไปตัดย่าแม่ไปตัดคนเดียวเนี่ย
น้องก็บางครั้งก็จะหยุดโรงเรียนมาช่วยแม่เพราะว่ามันอันตราย

เขาจะลาคุณครูว่าไม่สบาย มาช่วยแม่

หนูเป็นห่วงแม่ค่ะเวลาแม่ตักคนเดียวอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
สัตว์ร้ายแล้วก็แก้วเกิลบาดมันก็ต้องมีเหมือนกันเนอะ
ในทุกครั้งที่รู้ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่จะไปตักปลา
ถ้าเป็นวันที่เราต้องไปเรียนเราก็จำยอม ที่จะต้องลาคุณครู

การศึกษาก็สำคัญแต่แม่เราก็สำคัญใช่ไหม

เดี๋ยวจะให้น้องร้องเพลงแล้วก็ เริ่มการแข่งขัน
แล้วอยากให้คุณครู พูดอะไรกับลูกศิษย์เพื่อเสริมสร้างกำลังใจค่ะ
ค่ะก็ปิ่นนี่เป็นเด็กดีนะลูกนะ
วันนี้คุณครูมาเป็นกำลังใจให้กับลูกนะคะ
ขอให้ปีนี้สู้นะคะลูกนะเพื่อครอบครัวของลูกนะคะ
แล้วก็อนาคตของลูกเองนะคะสู้นะ

คุณแม่คะเชิญค่ะ
ก็ทำให้เต็มที่นะลูกนะ
เพื่อ ครอบครัวแล้วก็ ไว้เป็นทุนการศึกษาของลูก สู้ๆ

ทำไมแม่อวยพรแล้วเราถึงร้องไห้ล่ะ
หนูดีใจที่แม่ให้กำลังใจหนูค่ะ
หนูพร้อมที่จะแข่งขันไหม

งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะร้องเพลงนะครับก็เป็นกติกาของเรา

ถามกันให้ทราบกันซะก่อนนะครับว่ามารายการของเราแล้ว

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ถ้าได้จะเอาไปทำอะไรครับปิ่น เอาไปซ่อมแซมบ้านแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเอาเก็บไว้เป็นทุนศึกษาค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะ ใช้หนี้ให้แม่ค่ะ สี่เพลงนะครับหกหมื่นบาท
ไม่ยาก และก็ไม่ง่าย คุณครูเขาบอกแล้วว่าน้องปิ่นมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลง
นะก็ใช้ความสามารถตรงนั้นเนี่ยมาหาตังค์หาเงินเอาไปให้ครอบครัวนะครับ
เรามาเริ่มกันที่เพลงแรกเลยเพลงที่หนึ่งครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

เคยร้องนานแล้วค่ะแต่ยังจำเนื้อได้อยู่ค่ะ
สรุปก็คือร้องได้ใช่ไหม

ชื่อเพลงรักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งค่ะ
ก่อนจะร้องอยากบอกอะไรกับครอบครัว
หนูจะทำให้ดีที่สุดนะคะ
เดี๋ยวหนูจะเอาเงินเก็บไว้ให้พ่อกับแม่ค่ะ

เอาล่ะสู้ไหมสู้ค่ะพร้อมไหมพร้อม

เอาละครับเพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับ

มีสิทธิ์ใช้ได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลยนะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับตั้งใจให้ดีนะครับปิ่นตั้งใจให้ดีเพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
เมื่อใจเธอนั้นไม่รู้จะคิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ
เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บแต่เธอก็ยังทำมันลงไป
ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใครคิดว่าเป็นข่าวหรือเท่านั้น
เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน
เพิ่งรู้การนอนคนรักหักหลังมันทรมาน
ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น
อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง
ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งและคน
และความเชื่อใจ
ฉันไม่ได้แค่คนละครั้ง
ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจที่ตัวออกห่าง
รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง
ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ
มีคนเคยบอกไหมว่าร้องเพลงเพราะจัง

เป๊กบอกเลยว่าวันนี้มีอีกเยอะมากเลย

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องปิ่นนักสู้รุนจิ๋วของเรานะครับ
ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต